ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วที่ประเทศเพื่อนบ้าน
กำลังประสานตัวนำกลับไทย
พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
เปิดเผยความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่านายเวนชไนเดอร์
อายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวออสเตรเลีย
เหตุเกิดกลางดึกวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าขณะนี้นะคะตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว สี่ คน
โดยจับนายไทเลอร์โจเซฟฟูตันชีนเจอราด
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติอเมริกัน
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุได้คนแรก
ขณะเตรียมหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ล่าสุดก็สามารถจับได้อีกหนึ่งราย
นะคะนั่นก็คือนายแอนโทนิโอแบยาโตอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวออสเตรเลียเพื่อนสนิทของผู้ตาย
แล้วก็เป็นผู้ลงมือฆ่าได้เรียบร้อย
หลังหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานส่งกลับมาดำเนินคดีในไทยค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นนะคะเกิดจากความขัดแย้ง
ผลประโยชน์ผิดกฎหมายบางอย่าง
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
เนื่องจากยังต้องรอการสอบปากคำนายแบยาโต้เพิ่มเติมอีกค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะนายบายาโต้ก็ถูกควบคุมไว้ที่
มณฑลฐานบกที่ สิบสี่ จังหวัดชลบุรี
เนื่องจากพบอาวุธในครอบครองด้วย
ทหารจึงนำตัวไปสอบปากคำตามพระราชบัญญัติความมั่นคงค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะ วันที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็จะเดินทางลงพื้นที่เป็นประธานแถลงข่าวการจับผู้ต้องหารายนี้
ที่ร่วมกับพวกอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวออสเตรเลียด้วยตัวเอง
ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะมีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด ห้า คน
ออกหมายจับได้แล้ว สี่ คน ซึ่งในจำนวนนี้ถูกจับได้แล้ว สอง คนค่ะ